สวัสดีครับเรื่องรอบขอบสนามนะครับวันนี้ไฮไลท์ของกีฬา
ถ้าเป็นในมุมของไทยรัฐนั่นก็คือศึกยอดมวยไทยรัฐนะครับ
ไม่ใช่การโปรโมทมวยของสถานีตัวเองแต่ว่าวันนี้
ยอดมวยเงินแสนที่ไม่ได้ต่อยในไทยค่อนข้างนานแล้ว
จะมาโชว์ให้ดูสดแบบฟรีนะครับ
คนล่าสุดของเวทีมวยไทยรัฐนั่นก็คือไข่วันเล็ก
ติดตามเรื่องราวล่าสุดของการชั่งน้ำหนักหน่อยครับ
พิกัดมันใหญ่เกินกว่าที่น้ำหนักจะมีปัญหา
เพราะว่าประกอบเนี่ยมาเมื่อเช้านั้นก็ไม่ได้เกินมากนะครับ คู่เอกเขาบอกเป็นคู่นรกแตกเลยครับเพราะว่า
มุมแดงเนี่ยจอมดีเดือดครับปกรณ์ พี เค แสนชัยมวยไทยยิมนะครับยี่สิบหกปีจากสมุทรปราการดีกรีเป็นยอดมวยถ้วยพระราชทานนะครับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก แล้วว่าปี ห้าสาม เนี่ย ชกกับพรเสน่ห์สิทธิ์มนชัยนะครับ

เขาบอกว่าเป็นมวยที่ดุเดือดสุดในรอบ ยี่สิบ ปีนะครับ
ไฟล์นั้นครบห้ายกประกอบเนี่ยชนะคะแนนแบบดุเดือดมากครับ

หลังจากนั้นนะครับประกอบก็ไปชกหากินในต่างประเทศ
แล้วก็เกือบสองปีแล้วครับที่ไม่ได้ชกในเมืองกรุง
นี่อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่เจ้าตัวนั้นจะเดินสายชกต่างประเทศแบบเต็มตัว
คนล่าสุดของเวทีมวยไทยรัฐ
นะครับก็คือไข่วันเล็กต่อหลักสองคนนี้ยี่สิบปีจากสุรินครับ

กำปั้นซ้ายเนี่ยหนักมากแล้วก็
ช่วงเช้าปากรมาเกินจุดสองรถสบายมาก
ส่วนไข่วันเล็กนั้นมาพอดีพิกัด หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอนด์ครับ
ส่วนคู่ที่เหลือคู่รองครับพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ปอนด์

เสียวป้อซูจิบะหมี่เกี้ยวมา หนึ่งร้อยสี่สิบห้าจุดหนึ่ง ปอนด์ลดไป หนึ่งจุดหนึ่ง ครับ
พบกับโอโรโนเมืองศรีมา หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ปอนด์พอดี
คู่นี้เป็นคู่ชกนะครับระดับคู่เอกเวทีมวยมาตรฐานครับ
ส่วนคู่สองพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์ท้าฝั่งโขงยังบลูมวยไทย
มา หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ลดไปจุดหนึ่งแล้วก็จรวดศึกกกรรมนาศนะครับ
ชกหนึ่งร้อยยี่สิบสองลดไปหนึ่งปอนด์
คู่เปิดหัวครับพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง กับ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ นะครับ

สิทธิ์ประกายฟ้าเจอกับตองเอกกัมปนาศ

เสาร์นี้บ่ายสองถึงสี่โมงเย็น
ช่องไทยรัฐทีวีมวยดีดูฟรีไม่มีการพนันครับ